ที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าผลงาน
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในการที่คว้าแชมป์กลุ่มได้
ก็เมื่อวานนี้มีการโลเทชั่นนักเตะถึง สิบเอ็ด ตำแหน่ง
ก็คือทุกตำแหน่ง นะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลงสนาม ครับ
ประทับใจฟอร์มการเล่นของลูกทีมเป็นอย่างมากแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่เพิ่งจะลงสนาม
นัดนี้เป็นนัดแรกนะครับแต่ว่าสามารถเล่นได้ตามแผนที่วางไว้
ดูหลังเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ
มาโน่ โพลกิ้งนะครับกุนซือทีมชาติไทยออกมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลง
ผู้เล่นว่าวางแผนไว้อยู่แล้วว่าจะให้นักเตะทุกคนได้รับโอกาสลงสนามในรายการนี้
และประทับใจฟอร์มการเล่นของทุกคนนะครับ
จนทำให้ไม่รู้ว่าเกมต่อไปจะจัดใครลงสนามไปบ้าง
เพราะทั้งสิบเอ็ดคนที่ได้โอกาสก็แสดงให้เห็นว่าสามารถทดแทนกันได้หมดนะครับ
ถึงแม้รู้ว่าจะเสี่ยงแต่ว่าก็ช่วยให้นักเตะที่เล่นสามเกมแรกเนี่ยได้พักแล้วก็ได้ซ้อมอย่างเต็มที่ทั้งอาทิตย์นะครับ
เพราะว่าโปรแกรมที่ซ้อมก็จะไม่เหมือนกับซ้อมให้กับ สิบเอ็ด คนนี้

แต่ชุดก่อนหน้านี้ก็ได้ซ้อมแบบเต็มที่ต่อไปนะครับ
แล้วก็จะเข้ายิมเพื่อสร้างความแข็งแกร่งด้วย

หากผ่านเข้าชิงได้แล้วต้องเจอกับสิงคโปร์อีกครั้ง
ก็จะเป็นเกมที่ต่างกันออกไป
นักเตะก็อาจจะสดกว่าหรือว่าเหนื่อยกว่านะครับ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในตอนนั้นนั่นเองครับ
ส่วนเจ้าอาร์มครับสุประชัยใจเด็ดที่ยิงประตูที่สองในเกมนี้นะครับ
แล้วก็ปลดล็อกประตูแรกในรายการนี้ด้วย
ก็ยอมรับว่าเกมนี้เนี่ยในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีแรก
ทีมไทยค่อนข้างที่จะกดดันพอสมควรนะครับ
ดีใจที่ตัวเองก็ยิงประตูแรกในรายการนี้ได้ด้วย
จะพยายามทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
ส่วนรอบต่อไปทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่า
จะเล่นวิธีการแบบไหนจะพยายามทำงานให้หนักนะครับ
แล้วก็เล่นตามแทคติกของโค้ชนะครับ
ส่วนอีกคนนะครับปวีตันทะเตมีนะครับ
ก็บอกว่าเกมในช่วงต้นเกมนะครับ
แต่ทุกคนก็พยายามจะช่วยแล้วก็คลายความกดดันได้
ส่วนรอบต่อไปปวีก็มองว่า
เพราะว่าก็มีศักยภาพมากพอแต่ก็
มีความคาดหวังว่าเจ้าตัวเองก็อยากจะเป็นตัวจริงบ้าง นะครับอืม
แต่สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นอยู่กับโค้ชว่าจะเลือกใครนะครับ
เราต้องเจอเจ้าบ้านครับผม
ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเขาเล่นในบ้านอย่างนี้
เขาแข็งแกร่งแต่ก็ต้องแบบขอบคุณ เพื่อนร่วมทีมครับ
พวกพี่ๆเพื่อนๆที่แบบว่าคอยช่วยกันอย่างเงี้ยทำให้แบบว่าคลายความกดดันได้ครับ
ณจุดนี้ผมว่าเราเจอใครก็ได้เพราะเราเราเราเลือกไม่ได้แล้วครับ
เรามาถึงจุดนี้แล้ว ผมว่าทีมเรามีศักยภาพพอเจอกับใครก็ได้ครับ
ลึกๆก็หวังนะครับก็อยากอยากอยากที่จะออกสตาร์ท สิบเอ็ด ตัวจริงครับ
แต่ ถ้า ไม่ได้ลงก็ไม่เป็นไรครับผมคิดว่าทุกคนสามารถทดแทนกันได้หมดครับ
เริ่มเกมก็มีกดดันหน่อย
ก็ถือว่าผลงานโดดเด่นมากเลยนะครับทั้งคู่เซนเตอร์นะครับ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับต่างก่อนไปแข่งขันเนี่ย
แฟนบอลก็วิจารณ์เยอะพอสมควรว่าเสียวๆเหมือนกันนะครับ
ถ้าคู่นี้ลงเล่นเป็นคู่เซ็นเตอร์แต่ว่าผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
ดวลตัวต่อตัวชนะ ห้า จาก เก้า ครั้ง แล้วก็จ่ายบอลสำเร็จถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนปวีตันทะเตมีครับ เก้าสิบ นาที
แล้วก็ตัดบอลสามครั้งเป็นอันดับหนึ่งของทีม
ดวลตัวต่อตัวชนะสองจากสามครั้งครับแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนอีกคนนึงที่ต้องบอกว่าโอ้โหได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลนะครับก็คือวีรเทพป้อมพันธ์นะครับ
ชีวิตของเขานี่ก็น่าสนใจนะครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเล่นในทีมชาติทีมชาติไทยชุดใหญ่นัดแรกนะครับ
นาทีสัมผัสบอล เก้าสิบเอ็ด ครั้งเป็นอันดับหนึ่งของทีมนะครับ
จ่ายบอล เจ็ดสิบสี่ ครั้งเป็นอันดับหนึ่งของทีม
จ่ายบอลสำเร็จ หกสิบหก ครั้งนะครับเป็นอันดับหนึ่งของทีม
แล้วก็จ่ายบอลสำเร็จในแดนคู่ต่อสู้ สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ
แล้วก็ดวลตัวต่อตัวชนะแปดครั้งเป็นอันดับหนึ่งของทีมครับ
ก็ยอมรับว่าทีมของตนเนี่ยไม่สามารถรับมือกับเกมโต้กลับของทีมชาติไทยได้
โดยชี้ว่าลูกทีมเนี่ยทำผลงานได้ดีแล้วนะครับ
ฟอร์มการเล่นไม่ใช่ปัญหา แต่ทำได้ไม่ดีพอในการรับมือเกมโต้กลับเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งก็ มีจังหวะที่แฟน
เป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปีนะครับ ฟุตบอลสิงคโปร์กำลังพัฒนาขึ้น
แต่นี่เขาเป็นเพียงแค่ ทัตสึมะโยชิดะนะครับ
โค้ชทีมชาติสิงคโปร์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่น
ซึ่งเขาเองก็รักประเทศสิงคโปร์ด้วยนะครับ
เวียดนามตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับสองนะครับ
วันนี้จะพบกับทีมชาติกัมพูชาอันดับสี่ที่ตกรอบไปแล้ว
ส่วนมาเลเซียอันดับสามก็ยังมีลุ้นที่จะเข้ารอบนะครับ
จะพบกับอินโดนีเซียที่เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ
เท่ากับว่า สาม ทีมที่มีโอกาสที่จะเข้ารอบนะครับ
ก็มีทั้งอินโดนีเซียเวียดนามแล้วก็มาเลเซียนะครับ
กลุ่มนี้เนี่ยถ้าอินโดนีเซียชนะมาเลเซียได้เนี่ย
อินโดนีเซีย ก็สามารถที่จะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ
ในกรณี ที่สามารถทำประตูได้มากกว่าในเกมที่เวียดนามจะพบกับกัมพูชา เท่ากับว่า ครับ กัมพูชา

ส่วนเวียดนามจะเข้าเป็นที่สองนะครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอกับทีมชาติไทย
แต่มาเลเซียจะเข้ารอบได้ต้องชนะอินโดนีเซียให้ได้ด้วยเช่นกันนะครับแบบนี้
มาเลเซียก็จะเข้ารอบพร้อมกับทีมชาติเวียดนามนะครับ
เวียดนามมีกรณีที่จะตก รอบได้เช่นกันนะครับตกรอบ
ก็คือว่าเกมนัดสุดท้ายเขาต้องแพ้ให้กับกัมพูชา
และมาเลเซียเองเนี่ยต้องชนะอินโดนีเซียให้ได้ด้วยนะครับ

เพราะว่านัดสุดท้ายของในเกมแบ่งกลุ่ม
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมกันทั้งสองคู่นะครับมาติด